ที่จังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชมครับผู้จัดการเต้นรถมือสอง
จะออกมาเปิดร้านก้มลงไปดูในคลองเฮ้ยอะไรอะศพครับ
ศพลอยอืดคว่ำหน้าอยู่ครับรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ธรรมแห่งอุดรธานีเข้าไปตรวจสอบศพลอยอืดคว่ำหน้าอยู่แล้วในคลองขี้สานะครับ
หลังสถานีสูบน้ำเมืองอุดรธานีอยู่ข้างเต็นต์ขายรถมือสองครับ
เป็นศพผู้ชายอายุสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีได้รูปร่างเล็กนะครับ
เสื้อยืดแขนสั้นสีเทากางเกงขาสั้นสีดำไม่สวมรองเท้า
เบื้องต้นไม่พบเอกสารยืนยันตัวบุคคลแล้วก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้าย
น่าจะเสียชีวิตจากการจมน้ำมาแล้ว สามถึงสี่ วัน
ตรวจสอบตามร่างกายนะครับผมแล้วก็ขออภัยนะฮะหนังที่หุ้มตัวเนี่ยมันมันก็หลุดแล้วล่ะนะครับ
มีรอยสักรูปดาวที่ข้อมือซ้ายตำรวจจึงนำภาพนะครับถ่ายเอาไว้แล้วเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็มอบศพให้มูลนิธินำไปเก็บรักษาไว้ที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดและรอญาติติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
นายกิติพงศ์หล่มเหลานะครับคนนี้แหละผู้จัดการเต็นท์รถที่ผมบอกนะฮะ
เต็นต์รถอุดรเจริญบริการ หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นคนที่พบศพเล่าบอกว่าตอนเช้ามาเปิดประตูร้าน
แล้วก็เดินไปดูปลาที่หน้าสถานีสูบน้ำคลองขี้สาใช่ไหมตกใจนะครับเห็นศพลอยน้ำคว่ำหน้าอยู่ในคลองฮะ
ก็รีบวิ่งไปบอกเพื่อนให้มาดูแล้วก็แจ้งตำรวจครับ
หนีออกจากศูนย์เกรงว่าคนเดียวกันหรือเปล่า
แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่
เพราะว่าคนที่หนีไปไม่มีรอยสักอันนี้ผ่าน
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะ
มาจับปลาอยู่ในคลองแล้วเกิดหน้ามืดหรือเปล่า
หรือไม่ก็เมาสุราพลัดตกจมน้ำเสียชีวิต

สามารถติดต่อได้ที่สพเมืองอุดรธานี
หรือจะไปขอดูศพได้ที่แผนกนิติเวศ
โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ